คืนวันศุกร์คืนวันเสาร์เป็นคืนที่แบบ

คุณภาคภูมิอาจจะไม่ถนัดก็จะเที่ยวกลางคืนกันอะไรกัน
วันศุกร์ผมก็เก็บเสื้อผ้าแล้วนั่งสมาธิทำบุญอยู่ที่วัด
สองสามวันวันจันทร์ก็มาทำงาน
ไปสาบานเลยกับหมวดจรูนเลย
ถ้าสาบานให้บ้านบึ้มก็เรียกรถดับเพลิงไปบ้านพี่เลยนะ
คือนี่คือที่เที่ยวคนจะไปเที่ยวกันเยอะแล้วคือต้นเดือนไงเมื่อวานนี้เงินเดือนออก

เจ้าหน้าที่เขาเลยไปสุ่มตรวจค่ะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวตอนกลางคืนนะคะ
กรมการปกครองส่วนที่กำลังกับเจ้าหน้าที่กรมพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชนรวมถึงเจ้าหน้าที่ปปสด้วย
พอเข้าไปถึงเนี่ยตรวจเจอโอ้โหยาเสพติดเต็มไปหมดคุณภาคภูมิ ครับ
แล้วก็นักเที่ยวเนี่ยเอาไปตรวจปัสสาวะปัสสาวะม่วงกันเพียบเลยค่ะ

อายุต่ำกว่ายี่สิบก็มี มีอาวุธมีอะไรซุกซ่อนอยู่ในนี้เต็มไปหมดคุณผู้ชม ครับ
จนทำให้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลออกคำสั่งเด้งห้าเสือสอนอบางมดไปช่วยราชการ
ที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะเพราะปล่อยประละเลยเนี่ยค่ะ
เปิดเกินเวลาได้ยังไงปัสสาวะม่วงกันเป็นร้อยคนมียาเสพติดอยู่ด้วยแบบนี้ค่ะ

พลตำรวจโทชานเทพเสสเวชผู้บัญชาการตำรวจนครบาลออกคำสั่งย้ายห้านายตำรวจสถานีตำรวจนครบาลบางมดนะคะ

โชธคุดรองผู้กำกับการป้องกันปราบราม

ตำรวจนครบานจนกว่าจะมี

นี่คือคำสั่งเด้งห้าเสือสอนอบางมด
นะคะสาเหตุก็คือเมื่อคืนนี้เลย

เจ้าหน้าที่กรมพินิษฐคุ้มครองเด็กและเยาวชน

ใช่ยกเว้นตำรวจในพื้นที่

เพราะว่าเขาได้รับแจ้งไงคุณภาคภูมิว่า
ที่เที่ยวที่นี้มันมีเด็กเต็มไปหมดเลย

เปิดเกินเวลาด้วยเขาก็เลยสุ่มตรวจแบบนี้แหละค่ะ